เออมาต่อกันยังอยู่ที่เอสเตอร์ชอนอะไรนี่แหละ
แต่จะบอกว่าช้อนเขาเนี่ยเหมือนแบบเคลียร์ไปแล้วว่าไม่ดราม่า
เจอกันได้แฮปปี้ดีใจด้วยกับน้องสาว
น้องสาวก็เลยโอเคงานแฮปปี้ใช่ไหม
งั้นบอกเลยละกันว่าตอนนี้ก็แฮปปี้กับคนใหม่ก็คือเคนภูมิเหมือนกันค่ะ
จ้า นี่แหละจ้ะ

ความหวาน เพลงตลอด
หลังจากนักแสดงหนุ่มเคนภูมิกับนางเอกสาวเอสเตอร์นี่แหละ
เอายังมีคู่ที่แกรนกว่านี้ปังเมพิษอย่างนี้
ก็ศึกษาดูใจกันอยู่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
อย่างที่ครั้งที่เคนนะไปเที่ยวยุโรปนานสิบวัน

ให้เคนกลับเมืองไทยเร็วชัดเจนขนาดนี้
ไม่ต้องกักกันให้เสียเวลาแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะนักแสดงสาวเอสเตอร์เนี่ย
นับตั้งแต่เปิดตัวว่าคบหากันนะ
คือตั้งแต่ทั้งคู่ออกมายอมรับตรงกัน

เนื้อเพลงเนี่ยมันแปลคร่าว ไม่ได้ คุณลองให้ฟังได้ไหม
เนี่ยพ่อดิฉันไม่ได้เป็นฝรั่งไงคุณ

ฉันจะเป็นทางหนีให้เธอเองและ
เธอไปในสถานที่แห่งหนึ่งที่มันไม่มีเวลามากำหนด
ฉันจะเป็นเกาะส่วนตัวให้เธอบนดาวอีกดวงก็ได้

มันจะชะล้างความเจ็บปวดให้เธอเอง

ที่ดิฉันจะแปลไปมากกว่านี้ดิฉันจะเลี่ยนไปมากกว่านี้แล้วนะคะ

ว่าคนอื่นเป็นได้แค่คู่จิ้นค่ะ
ส่วนคู่จริงเคนเอสเตอร์อยู่ตรงนี้จ้ะเบบีจ๊ะ